ในโลก เออบันทึกใน Guinness Book อะ เออ แต่ว่าเขาเอาไปเลี้ยงคนจีน คนจีนเขาชอบ คนจีนชอบเรื่องของมะม่วงมากนะฮะ โดยพลเอกประวิตรท่านก็ไปเลี้ยงแล้วก็ประกาศว่าเนี่ยมันคือความสำเร็จของประเทศไทยที่เรามีข้าวเหนียวมะม่วง ในโลกเลยเหรอคะ อุ้ยเฮ้ย อะ แต่คนจีนชอบมาก
ใหญ่ขนาดนี้ ช่วงนี้พลเอกประวิตรค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจดจ่อกับเรื่องของอาหารเนาะ อาหารไทยอร่อยบ้างละแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหม เออ เออเออ เออ ใช่ใช่ใช่อะไปฟัง เสียงท่านหน่อยครับ
ต้อนรับและมีความห่วงใยนักท่องเที่ยว
เนื่องจากนักท่องเที่ยวทุกคนถือเป็นแขกที่คนสำคัญของประเทศไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจีน
รัฐบาลได้ตระหนักอยู่เสมอว่าความปลอดภัยคือหัวใจของการท่องเที่ยว
โอ้โห นี่แหละฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีก็จัดขึ้นเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย
ใส่เสื้อผ้าไหมสีเหลืองแบบนี้เลยนะแล้วก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับประเทศด้วย
แล้วก็เชิญนักท่องเที่ยวจีนกว่าหนึ่งหมื่นคนเนี่ยไปร่วมงานซะหน่อย จัดเลี้ยงอาหารทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โต๊ะ
ไฮไลท์ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
มะม่วงน้ำดอกไม้ หกพัน ลูก โอ้โหทำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำหนักมากกว่า ห้าพัน กิโลกรัมหรือ ห้า ตัน
โอ้โห เป็นการทำลายสถิติของการทำข้าวเหนียวมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในโลกของดูไบเขาทำไว้เมื่อปี
ทั้งอาหารไทยผลไม้ไทยเนี่ยคนจีนชอบมาก น้ำมะม่วงอย่างเงี้ยจนเขาไปทำเองที่บ้านเขาอะ แต่มันก็ไม่ ใช่ทุรงทุเรียนอะไร
อร่อยเท่าของไทยนะนะครับหลังจากที่ถ่ายร่วมกันแล้วเป็นที่ระลึกแล้วนะครับ
ก็นำนักท่องเที่ยวทั้งหมด ร่วมกันกล่าวชายโยสามครั้งแบบชายโยชายโยชายโยเนี่ยนะ
เออท่ามกลางการจุดผู้แบบตะการตาก็เหมือนเป็นการเฉลิมฉลองอย่างหนึ่งอะคุณผู้ชม
ความสำเร็จนะของประเทศไทยนะผู้สื่อข่าวก็ตั้งกล้องรอสัมภาษณ์
ท่านซิผลเอกประวิทย์ท่านว่ายังไงคือท่านงอนมาหลายวันแล้ว
สัมภาษณ์สื่อมาหลายวันแล้วคือสัมภาษณ์ทีนึงก็กลายเป็นดราม่าไง
สุดท้ายก็ให้สัมภาษณ์นะพูดยืนยันแบบนี้
รัฐบาลขอให้ทุกคนมั่นใจนะว่าจะดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคน
รวมทั้งนักท่องเที่ยวจีนด้วยไทยกับจีนเนี่ยเป็นพี่น้องกันขอให้เดินทางมาเที่ยวอย่างสบายใจนะฮะอันนี้ไม่มีดราม่าก็พูดกันตามบรรยากาศกันไปนะครับ
อะก็มองให้เป็นเรื่องของความสำเร็จของประเทศไทยแล้วกัน
เราก็ต้องรักษานักท่องเที่ยวจีนเราก็ต้องรักษาชื่อเสียงของประเทศไทย
โดยชูเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละนะ
นี่คือหน้าหนึ่งเลยนะอันนี้คือที่ถ้าดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

กินกันตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดอะค่ะ